เปิดปากกับภาคภูมิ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

แล้วก็พี่แพตตี้ ขณะที่อีกท่านหนึ่งนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือประสานงานแล้วก็มาดูความเดือดร้อนของบรรดาผู้ค้าสลากรายย่อยตรงนี้
ดรเกณิกาอุ่นจิตนะฮะเป็นประธานคณะทำงานช่วยเหลือเด็กสตรีและผู้ด้อยโอกาสของพรรคไทยสร้างไทย
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห คือมันเกิดอะไรขึ้นพี่
ใช่ค่ะ ยืนยันการรับสลาก มันเกิดอะไรขึ้นตบตีก็มีทะเลาะก็มีเอาป้ายไปติดจองเอาไว้ก็มี
มันก็เกิดจาก การบริหารงานของบอร์ดกองสลากอันดับหนึ่งก่อน อันดับหนึ่งเลยค่ะนี่คือปัญหาเลยว่า คือต้องถามเขาก่อนว่าเขาต้องการทำอะไรกันแน่ อย่างนั้นเลยอันดับหนึ่งเลย
เขาต้องการทำอะไรกันแน่ คือเขาต้องการแก้ปัญหาสลากให้เหลือแปดสิบบาท และต้องการคัดผู้ขายตัวจริง นะคะ อืม อืม
หรือต้องการให้เหลือสลากแปดสิบบาท หรือต้องการให้เหลือผู้ค้าตัวจริง และกะหรือมันไม่เหมือนกัน
ยังไงไหนลองอธิบาย อ่าสมมติว่าถ้าถ้าต้องการให้เหลือสลากแปดสิบบาท คุณไปขายแอปเป่าตัง เราไม่ได้คัดค้านเรายินดี ไม่ได้ค้านค่ะเรายินดีเลย อ่า อืม ไม่ได้ค้านนะ
แต่คุณรู้หรือไม่ว่าคนที่ขายผ่านแอปเป่าตังค์นั่นคือผู้ค้าตัวจริงหรือไม่
ยังไงอะ ก็คุณใช้เกณฑ์คัดกรองอะไรคะมาก่อนได้ก่อน เขาได้โควต้า แล้ว เขาก็ สมัคร เขา สมัครเขาสมัครจากวันวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกรา
เป็นผู้ค้ารายใหม่หกห้าแล้วก่อนหน้าที่เขาจะมีแอปเป่าตังเนี่ย เขาบอกว่าเขาให้พวกเราปีห้าแปดไปสมัครก่อน อืม ครับ
แต่การสื่อสารที่เขาให้พวกเรามาเนี่ยคือหนึ่งคุณต้องมีแท็บเล็ตหนึ่งเครื่อง
แล้วเอาสลากเนี่ยอยู่บนแท็บเล็ตแล้วเราก็ต้องเอาแท็บเล็ตเราเนี่ยไปเล่ขาย
นั่นคือความเข้าใจที่เขาบอกกับพวกเราปีห้าแปด
เอาแท็บเล็ตเนี่ยไปเล่ขาย เล่ขายคือแทนที่เราจะได้เป็นใบ
เราจะได้เป็นสลากบนแท็บเล็ตแทน เขาเรียกสลากดิจิทัล
ดิจิทัลคือเราทำความเขาทำความเข้าใจกับพวกเราปีห้าแปดแบบนั้น
ว่าเป็นแบบนี้ ว่าเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นปีห้า
เรามีสลากใบของเราอยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว ตอนนั้นได้โควต้าสลากใบ
แล้วเราจะไปเสี่ยงกับแท็บเล็ตบางคนเขาต้องไปลงทุนซื้อแท็บเล็ตทำไม
ถูกไหมคะเราก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจที่จะไปสมัครตรงนั้นก่อน
ล่าสุดเขาก็เปิดโอกาสให้ปีห้าแปดได้ลงก่อน
แต่ปีห้าแปดไม่กล้าลงใช้คำว่าไม่กล้าลง
เพราะกับการสื่อสารที่เขาสื่อสารเราแบบไม่ชัดเจน ครับ ไม่ชัดเจน
เราก็เลยไม่กล้าลงพอปีห้าแปดลงไปได้สามพันลายมั้ง
เขาเปิดเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นลายครับ
ใหม่ปีหกห้าที่ลงสมัครไว้แล้วเนี่ย มามา อืม

เพราะฉะนั้นใครที่ลงผ่านออนไลน์ตรงนี้ได้ก่อน
แล้วก็ยังมีผู้ค้าลายหกห้าอีกมากมาย
ที่ไม่รู้เลยว่ามีการสมัครดิจิตอล
เอางี้ผมผมอธิบายให้ทุกผู้ชมฟังคร่าวด้วยนะ
ก็คือพี่ฮัท พี่นภาแล้วก็ คุณแพตตี้เนี่ยพี่แพตตี้เนี่ย
คือผู้ค้าสลากรายย่อย ที่ มา กันตั้งแต่ปีห้าแปด ปีห้าแปด มาเกาะ ที่
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้สลากงวดละ ห้าร้อย ใบ ห้าร้อย ใบ ห้า ร้อย ใบ
ที่เขาเรียกว่าห้าเล่ม มีเล่มละหนึ่งร้อย ห้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยใบ
ใบเนี่ยทางกองสลากเนี่ยเขาให้มาเนี่ยคือใบละเจ็ดสิบบาท อ่าเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์ เจ็ดสิบสี่สิบสตางค์ ใช่ค่ะ

ก็กำไรเกือบสิบเกือบเก้าบาทกว่า
บาทกว่างวดหนึ่งก็มีสองครั้ง
สองครั้งก็จะได้กำไรอยู่ประมาณเก้าพันหกเก้าพันหกต่อเดือนต่อเดือน.
ถูกต้องค่ะ หนึ่งเดือนจะมีรายได้อยู่ เก้าพันหกร้อย
ในปีห้าแปดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีกี่คนฮะที่ได้ที่ได้โคต้าจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แปดมีหนึ่งแสนห้าหมื่นลาย หนึ่ง

ซึ่ง ในแต่ละงวดเนี่ย เขาจะพิมพ์สลากออกมาหนึ่งร้อยล้านฉบับ
ตอนนั้นจะมีอยู่ประมาณ

ตั้งแต่ปีห้าแปดเนี่ย เราเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมปัจจุบันเนี่ยที่ว่า
มีช่วงแรก คือเราผ่านเหตุการณ์นี้มาหมดแล้ว ก็มี
มี มีค่ะ ต้องไปเฝ้าตู้สามวันห้าวันเราผ่านกันมาหมดแล้ว มีค่ะ
แล้วแล้วมันแล้วก็ช่วงนี้ก็มีอีกแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับทางทางฝั่งของดิจิตอล
จนกระทั่งเราก็มีการ ประท้วง บ้างอะไร บ้าง มัน ก็จะมีการพิมพ์เพิ่ม เข้ามา คือ ปัญหานี้ ปัญหา นี้มันก็เกิดมาเรื่อยๆ
มันก็มีปัญหาเกิดเรื่อยทางสำนักงานสลาก
เขาก็ทยอยปรับตัวด้วยการพิมพ์เพิ่มพิมพ์เพิ่มจนจนมีมีการรองรับได้
รองรับปริมาณเพียงพอ กับผู้ต้องกับเพียง พอปัจจุบันเนี่ยหนึ่งร้อยล้านฉบับ

ก็เพราะสำนักงานสลากเขาต้องการทำสลากให้เหลือแปดสิบบาท

รับเข้ามาในฝั่งของ อ่าตอนแรกอ่าทั้งทั้งทั้ง
ทั้งสลากใบแล้วก็ดิจิตอล

ตอนนี้เป็นแสนหกหมื่นสองพันลาย
ก็เพิ่มมาหมื่นหมื่นสองพันลายเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้คือแสนห้าหมื่นลายเนี่ยมันเป็นเมื่อตอนเก่า
แล้วทางนี้มันก็จะมีการตัดสิทธิ์สำหรับคนที่ขาย

อีกสองหมื่นกว่ารายเกิดจากการที่ไม่ได้ลงทะเบียนยืนยันตัวตน
ที่เขาให้ยืนยันตัวตนเมื่อตอนมกรา ครับ สองหมื่นกว่ารายเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกประชาชนพื้นที่ไกลปืนเที่ยง อืม
ผู้เท่าผู้แก่ที่ไม่ได้มีความรู้เทคโนโลยีครับแต่เขาขายแปดสิบบาทขายเอง
แต่ด้วยความว่าไม่ได้รู้เท่าเทคโนโลยีแล้วเขาก็โดนตัดสิทธิ์ไปแค่ว่า
เขาไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่านบนมือถือผ่านบนเว็บของกองสลากครับ
แล้วเขาโดนตัดสิทธิ์ไปโดยที่แบบไม่มีสิทธิอุทธรณ์ใดทั้งสิ้น
มันต้องทำยังไงอะสมมติไม่สมมุติอะ ทุก ทุกงวดเนี่ยจริงๆเลยเนี่ย พี่ฮัทพี่นภาพี่แพตตี้เนี่ย เอา จริงๆเลย เออตั้งแต่เมื่อเช้าเลยตั้งแต่เช้านี่เลยค่ะ
ตอนนี้มีชื่ออยู่ในสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว ร่วมกับอีกแสนกว่าราย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบงค์กรุงไทย ตรงนั้นเข้าไปเพื่อ
เพื่อไปจองคิวเพื่อให้ได้คิวที่หนึ่ง

ไปรอคิวในการที่เราจะต้องกดสั่งจองผ่านทางระบบของธนาคาร

ไม่ใช่เหมือนดิจิตอลไม่เหมือนโควต้า ไม่เหมือนไม่เหมือนเลย ที่อะไรต่าง
ที่สามารถเอาเงินเข้าแล้วหวยได้รับเลยไม่ต้องไปแย่งกับใคร
แต่ของเสรีเนี่ยเอาเงินเข้าปุ๊บ
ถึงเวลาต้องไปนั่งแย่งกันที่ตู้อีกว่าคุณจะทำระบบผ่านไหม

เอาเงินเข้าวันนี้พรุ่งนี้ทำระบบอืม
ถ้าได้หวยถ้าทำระบบผ่านกว่าจะได้รับหวย

จ่ายเงินล่วงหน้าสิบห้าวันแล้วถึงจะได้สินค้า

ถึงมีเงินก็ไม่ใช่ว่าจะได้หวยค่ะ
ก็คืออย่างที่เห็นต้องไปแย่งกันหน้าตู้
เพราะถ้าเราไปหน้าตู้แล้วเราไปไม่ทันเนี่ย

คนที่นอนหน้าตู้ไม่ใช่ว่า ได้ทุกคนนะ คะ สามนาที

บางถ้าเป็นหวยซื้อเนี่ยสองวินาที

แล้วมันเป็นไปได้ไหมว่าคนธรรมดาอย่างเรา

ถามว่าทำไมคนที่สูงวัยต้องไปนอนเฝ้าตู้

ขนาดคนเป็นเป็นอย่างรุ่นเราก็ยังยากเลยนะคะ

ก็ไม่ได้ จะได้หรือไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่า
โอกาสที่จะได้ไม่มีเลย

เพราะว่ามันมีการล็อกระบบในความคิดของพี่นะในส่วนตัวเลย

คือเอาเป็นว่าถ้าฟังจากพี่เนี่ยปีห้าแปดก็มีปัญหาแบบนี้นี่แหละ

พอเขาพิมพ์เพิ่มขึ้นมาก็เลยกลายเป็นว่าโอเค
ก็ไม่มีปัญหาทุกคนได้ฉลากมาคนละห้าเล่ม
มันเริ่มจัดสรรปันส่วน balance กัน
แล้วพอมาปีหกห้าให้ผู้สมัครลายใหม่เข้ามา
เป็นผู้ค้ารายใหม่สมัครเข้ามาเก้าแสนกว่าราย

ว่าเขาเปิดรับสมัครคน แต่เอาลาย ใหม่กับลายเก่า

ก็คือเปิดรับจำนวนคนเข้ามา

ซึ่งก็เหมือนกับเข้ามาแย่งกันในปีห้าแปด
ซึ่งก็ไม่พออยู่แล้ว
กลุ่มพวกพี่คือผู้ที่ไปอยู่ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยหรือเปล่า

แค่ไปเอ่อไปร้องเรียนขอร้องให้ทางกองพิมพ์เพิ่มค่ะ ไม่ใช่แค่นอนกลางมุ้งค่ะ ครับ
ฟ้องศาลก็มีมาแล้ว ฟ้องศาลด้วยเหรอ
ร้องเรียนปปชก็ร้องมาแล้ว

ความเดือดร้อนของการบริหารของบอร์ดกองสลาก
เราไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องกฎสลากไม่เพียงพออย่างเดียวนะคะ

แต่ทุกหน่วยงานเงียบ
หรือว่าเพราะเราเป็นแค่ประชาชนตัวเล็กหรือเปล่า
ดรเกณิกาเข้ามาช่วยเหลือ
หรือว่าเข้ามาดูปัญหาของเขาตรงนี้ได้ยังไงฮะ
ก็แรกเริ่มเลยนะคะเมื่อประมาณต้นปีนะคะ
ก็ทางประธานของชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากเสรี
ก็ได้มีการติดต่อพึ่งผ่านเพจดรพึ่งโดยตรง
แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยพึ่งก็ไปแค่เป็นผู้สังเกตการณ์นะคะ
แล้วทีนี้พอไปสังเกตการณ์เรื่อยรู้สึกว่ารับถึงปัญหา
เห็นผู้ที่ทำมาหากินเนี่ยเดือดร้อนจริงเนี่ยค่ะ
ก็คือตั้งแต่คนพิการผู้สูงอายุ
หรือว่าบางคนเนี่ยครอบครัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เขาได้โคต้าอยู่
แล้ววันดีคืนดีก็ไปยึดของเขา
ก็รู้สึกว่ายึดแบบไม่เป็นธรรม
แล้วพึ่งก็เลยเห็นว่าเออตรงนี้ไปพอไปรับฟังมากมากเนี่ย
เลยเข้าใจแล้วว่าอย่างเมื่อก่อนนี้เพิ่งเป็นประชาชนใช่ไหมคะ
มองว่าเออก็ขายหวยแพงเหมือนมองเหมือนประชาชนทั่วไป
ก็เหมือนกับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านก็อาจจะมองอยู่ว่าเอาก็

แต่ความจริงแล้วเนี่ยพี่คือขาย ขาย แปดสิบค่ะ
สิบอ่าแล้วที่เราเราเห็นคนขายแพงแพงอยู่อะ อ่า

เดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณคุณเพิ่งบอกเมื่อก่อนก็มองอย่างนี้นี่แหละ ได้ค่ะ
ใช่แล้วทีนี้พอเพิ่งเข้าไปสัมผัสเนี่ยเพิ่งถึงได้รู้ว่า
จริงแล้วเนี่ยไอ้หวยเนี่ยร้อยล้านใบลอตเตอรี่หนึ่งร้อยล้านใบเนี่ยค่ะ
จะแบ่งเป็นของมูลนิธิหรือว่าองค์กรใหญ่ๆเนี่ย
ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ ส่วนใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ค้าสลากเนี่ยค่ะ
แล้วทีเนี้ยวันดีคืนดีเนี่ยการที่เขาจะมาแบ่งโคต้าแบ่งหวยไปเนี่ย
จากจากผู้ค้าสลากเนี่ย คือแบ่งทำไมเขาถึงไม่แตะกับองค์กรใหญ่
ทำไมเขาถึงมายิ่งกดยิ่งดึงยิ่งยึดจากคนตัวเล็กไป
ถ้าเขาบอกว่าแพลตฟอร์มถ้าเขาบอกว่าผู้ค้าสลากเนี่ยเอาไปขายผ่านแพลตฟอร์มเอกชน
แล้วมีความผิดแต่ทุกวันนี้ก็จะเห็นได้ว่า
ฟอร์มเอกชนนั้นก็ยังขายได้
คือเขาจะพูดว่าเป็นค่าบริการยี่สิบบาทหรืออะไรก็แล้ว
แต่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าแพลตฟอร์มเอกชนก็ยังเปิดได้
แล้วทำไมในเมื่อผู้ค้าสลากถึงโดนยึดถ้าไปขายแพลตฟอร์มนั้น
กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองเนี่ยก็เพิ่งก็อยากให้มองว่า
เขาก็คือคนที่คนตัวเล็กที่ทำมาหากินอาชีพหนึ่ง
ที่ไปรับมาอ๋อบางคนเนี่ยไม่ได้สลากไม่ได้โคต้าสลากนะคะที่เห็นขายแพงกันอะ
เพราะว่าเขาไปรับจากแหล่งที่ขายส่งก็รู้อยู่แล้วว่ามีตรงไหนบ้าง
ก็ส่งมาก็เก้าสิบกว่าบาทแล้วแล้วเขาต้องไปเดินตากแดดคือ
เป็นตัวแทนอยากให้ กองสลากแล้วก็รัฐบาลนะคะ
มองว่าเขาคือตัวแทนเขาคือคนที่ทำมาหากินอาชีพหนึ่ง
ที่ไปเดินตากแดดไปปั่นจักรยาน
เพราะว่าฟุตบาทขึ้นไม่ได้ก็ไปขายกว่าจะได้เงินมาเนี่ย
วันนี้ยังมาเหมือนเหยียบย่ำซ้ำเติมเขา
รับมาแพงแล้วก็ต้องขายแพงเพราะว่าเขามีต้นทุน
มันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปมันก็เหมือนคนทำมาหากินทั่วไป
เพราะฉะนั้นประชาชนจะมามองว่า เออพวกนี้ขายแพงแล้ว ให้ประชาชนตีกันเองอย่างเงี้ยเหมือนดิจิตอลก็เหมือนตอนนี้กำลังมีประเด็นถกเถียงกันนะคะ

คือผมเข้าใจแล้วแสดงว่าตอนนี้มันไม่ใช่เป็นปัญหา
ทางฝั่งของพี่ผู้ค้าสลากรายย่อยเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกแบ่งโควต้าไปให้ทางดิจิทัล

ซึ่งต้องแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มจำนวนสลาก

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอากันให้ชัดกว่านี้นะ
ว่าเออ ถ้าแก้แบบนี้แล้วมันจะแก้ได้จริงเหรอ
แล้วตัวเลขต่างที่ออกมาณขณะนี้ของสลากในแต่ละงวดเนี่ยเป็นยังไง

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องปัญหาของผู้ค้าสลากรายย่อยนะครับ
คือทางกลุ่มของผู้ค้าสลากรายย่อยที่มาอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย
พี่ฮัทนะพี่นภาแล้วก็พี่แพตตี้ บอกว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจาก การจัดสรรเรื่องของจำนวนของสลากที่มีอยู่
อย่างนี้นะฮะณปัจจุบันนี้นะ คือสลากที่พิมพ์แต่ละงวดเนี่ยมีหนึ่งร้อยล้านใบ ใช่ไหม
ในแต่ละงวด ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะมีโควต้าส่วนหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปขององค์กรมูลนิธิต่างๆ เป็นขององค์กร ค่ะ
ซึ่งเขาจะไปต่อแบบไหนอะไรยังไงก็ก็ว่ากันไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ที่บรรดาผู้ค้าสลาก ใช่
รายย่อยทั้งหลาย ซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ปีห้าแปด ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้กันคนใบละอ่าคนหนึ่งใบละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์ ใช่ค่ะต้นทุน
เราก็คิดว่าผู้ค้าสลากรายย่อย อย่างพวกพี่ๆทั้งสามคนเนี่ย พอได้สลากมาแต่ละงวด
ก็เอาไปเข้าเป๋าตังค์แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ เพราะว่าพอเขาจะขายทางดิจิทัลไม่ใช่

ทางฝั่งของผู้ค้าสลากรายย่อย ยังอยู่เหมือนเดิม และจำนวนเพิ่มขึ้นด้วย

จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็เจ็ดสิบล้านใบที่มีอยู่เนี่ยอย่างงวดล่าสุดของเป๋าตังเนี่ย
เอาสลากไปให้กับทางผู้ค้าทางฝั่งดิจิทัลที่เขาลงทะเบียนกัน สิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นใบ
ตรงนี้เท่ากับว่าสลากมันหายไป และจำนวนของผู้ที่ได้ โควต้าที่ลงทะเบียนเอาไว้ มันเพิ่มขึ้น

เพราะพอไปถึงแล้ว ต่อให้มีชื่ออยู่ในในระบบของเขา
ถูกต้องค่ะก็ไม่ได้หวย ใช่ค่ะ มันกดไม่ทัน
ใช่ว่าคุณจะได้หวยมาขายในราคาต้นทุน
คืองวดหนึ่งจะต้องมีถึงสี่สี่หมื่นเนอะสี่หมื่นคนที่จะไม่ได้
หมื่นคนที่จะไม่ได้ ตอนนี้ตอนนี้ห้าหมื่นแล้วค่ะ
ตอนนี้ขึ้นเป็นห้าหมื่นแล้ว ประมาณที่จะผิดหวังกับการ

เพราะว่าเขาเกิด จากการที่เขา ปรับ เพราะเขาเพราะเพราะเขาเพิ่มดิจิตอลทุกงวดทุกงวดเหมือนกัน ดิจิตอลจะเพิ่มเข้ามาทุกงวด ถูกต้องค่ะ มันก็อยู่ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เขาก็จะคือพี่
รู้สึกไงอะถามจริงพอเห็นเพื่อนเราแบบไปตบไปตีกันไปอะไรกัน
บอกตรงตรงรู้สึกอึดอัดมาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
แล้วเราพ้นวิกฤตนั้นมากว่าจะพ้นมาพ้นมาถึงสภาพนี้
ปีก่อนปีนี้นะเราเริ่มรู้สึกดี
แต่พอมาปีหกห้าปุ๊บปลายเดือนหกสี่ปีหกสี่
กองสลากมี มาตรการขึ้นมาว่าจะตัดสิทธิ์ผู้ค้าเสรีปีห้าแปด ทั้งหมด
ภายในประมาณพฤษภาที่ผ่านมาพวกเราก็เลยรวมตัวประท้วง
เรียกร้องความยุติธรรม
จนกระทั่งยืดมาเรื่อยๆยืดมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีกฎมีระเบียบออกมาต่างๆนานา

แอปเป๋าตังค์ให้เข้าเป๋าตังค์ให้ยืนยันตัวตน
รอบสามรอบสี่รอบ สแกนผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างทุกอย่างที่กองออกกฎระเบียบมาเพื่อที่จะบี้พวกเราแล้ว

คืออย่างคนอย่างคนคนรุ่นเก่าที่เขายังไม่ทันถึงเทคโนโลยี
ในการที่ยังต้องสแกนพี่นึกออกไหมคะอย่างชนบท
ตามชนบทข้างนอกที่เขายังไม่ได้เก่งถึงระบบโซเชียล
ที่สามารถสแกนผ่านแอปเป่าตังค์ได้ในที่นี้อ่า
เขาก็ยังทำไม่ได้และอย่างคนซื้ออะ
ก็ต้องมีแอปเป่าตังค์ที่จะเข้ามาซื้อราคาแปดสิบกับเราหน้าร้าน
ในทีนี้เขาก็ไม่มีและอย่างต้องจำกัดเป็นของกรุงไทยเท่านั้น

และอย่างดิจิตอลเนี่ยซื้อได้ไม่จำกัดจำนวน อืม
แต่จุด หนึ่งพัน จุดไอ้ที่ แปดสิบ บาทเนี่ย ซื้อได้ไม่เกิน ยี่สิบ ใบ

ถามว่าสัดส่วนมันมันคืออะไรจัดสรรมาคืออะไร

บ้านท่านประธานเลยค่ะ สุพรรณในบ้านท่านประธานเลย แล้ว มันมัน ยังไงมัน
เห็นแล้วมันเป็นยังไงคือ โอ้โหตู้มันก็มีเยอะแยะทำไม

ก็เยอะกว่าค่ะคนมันก็เยอะกว่าตู้
ทีนี้มันใช้ได้เฉพาะตู้กรุงไทยไงคะ
มันได้แต่ตู้กรุงไทย กดได้เฉพาะตู้กรุงไทย
ต่อต่อให้เป็นกู้ตู้แบบทุกแบงค์เลย จะพอไหม มัน

พอค่ะแต่ลอตเตอรี่ก็ยังไม่พอเหมือนเดิม

เพราะว่ามันหารสัดส่วนมาแล้วคนละห้าร้อยใบเนี่ย
ในจำนวนที่มีอยู่กับใบที่ เหลืออยู่อะมันไม่พอ สัดส่วนมันไม่ ได้

ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ ตู้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่ากดผ่านระบบอะไร มันไม่ได้
ปัญหาอยู่ที่ว่าลอตเตอรี่มันไม่เพียงพอ

อย่าบอกว่าไปเพิ่มเนี่ยจะโดนมอมเมาโดนอะไร
ตัดทิ้งไปเถอะค่ะไอ้มอมเมาอะ เหรอ

คุณมอมเมาอะพูดถึงอะขายเป่าตังค์อะ
เด็กก็ซื้อได้แล้วมอมเมาไอ้ตัวเนี้ยมันไปเกยถึงห้องนอนเลย

แล้วมันต้องไปเพิ่มอีกมันไม่ต้องเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อย
ต้องเพิ่มขนาดไหนสมมุติตอนนี้ร้อยล้านฉบับอยากให้เพิ่มไปถึงเท่าไหร่

คุณเพิ่มดิจิตอลเท่าไหร่คุณก็เพิ่มหวยใบมาเท่านั้น
หวยใบอยู่ในร้อยล้านฉบับเท่าเดิมได้ไหม

คือถ้าเพิ่มถ้าคุณขายเป๋าตังค์สิบสองล้านฉบับ

ต้องมากังวลว่าหวยจะเหลือคาแผงของผู้ค้า

วลค่ะเพราะเงินของเรา
เราใช้เราใช้เงินของเราไปซื้อ เพราะเงินของเราเอง
ถ้าเราขายไม่หมดเราก็รับผิดชอบ เราก็รับผิดชอบตัวเอง

จะขายไม่หมดและเดือดร้อน

เขาจะรับผิดชอบตัวเองได้เท่าไหร่

คือแล้วไม่มีอาชีพอย่างอื่นกันไหม

บางคนไปคิดว่ามีทำทำงานอยู่แล้วแล้วก็

มีงานอะไรรองรับอีกบ้างอืมเขาก็ตกงานกันมาทำตรงนี้กันทั้งนั้นแหละค่ะ
เขาตกงานมาทำตรงนี้กันทั้งนั้น ถูกค่ะ ยุคโควิดตรงเนี้ยตกงานกันละนาว
เพราะเมื่อก่อนก่อนที่จะเป็นโควิดก็คือทุกอย่างก็คือปกติ
ผู้ค้าสลากอยู่สองแสนสองแสนลาย ก็คือมันก็คือ ครับ
อันนี้พอหลังจากที่ว่าเพราะว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เข้าถึงง่าย
อืมซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปก่อนจะถามว่าทำไมไม่คิดไปทำอาชีพอื่น
ถามกลับก่อนว่ามีอาชีพอื่นให้พวกเราทำไหมกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
แล้วเพิ่มโคต้าของผู้ค้าขึ้นมาเนี่ยจากแสนกว่าเป็นแสนสองเป็นแสนหก
ในส่วนของผู้ที่เขาพิกงพิการต้องค้าต้องขายเนี่ย เขาเขาอยู่ใน
เขาอยู่ในกลุ่มพวกนี้ด้วยไหมอยู่ในกลุ่ม พวกนี้ ด้วยค่ะ อยู่ในกลุ่มพวกนี้ด้วยค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีแต่พวกพี่ที่มาหาว่าโอ๊ยมาแย่งอาชีพอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ และยืนยันใช่ไหมว่าเราขายแปดสิบ ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
เราไม่ได้ว่าโอ้โหฉันไม่ได้เพราะว่าความจริงแล้วฉันก็ไม่ได้ขายหรอก
ได้มาฉันก็เอาไปปล่อยต่อ พวกเราไม่มีใครโดนตัดสิทธิ์สักคนเลยนะคะ
ที่ออกมาสู้ทุกวันนี้ไม่ได้โดนนะคะก็คือออกมามาต่อสู้เพื่อคนที่
ตัดสินโดยความไม่เป็นธรรมค่ะ เอาละเท่าที่ฟังก็คืออยากให้เพิ่มจำนวน
ในการพิมพ์สลากในแต่ละงวดให้มารองรับกันซะคุณพึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับทุกผู้ชมครับกลับมาช่วงหน้าเนี่ย
คุยกับโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจารย์ธนวัฒน์ เดี๋ยวจะได้มาตอบคำถาม
พี่ฮัทยิ้มเลยยิ้มหรืออะไรเนี่ย ไม่เป็นสิทธิ์อาจารย์กัน
เป็นสิทธิ์อาจารย์ด้วยอ้าวดีเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังนะฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ ปัญหาเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
จำนวนสลากไม่พอกับจำนวนผู้ค้ารายย่อยเนี่ยเดี๋ยวคุยกับท่านคณะกรรมการนะครับ
และโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับ อาจารย์ครับ คือทางผู้ค้าสลากรายย่อยเนี่ย ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ที่ผมนั่งคุยแล้วก็นั่งฟังมาเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มการพิมพ์อีกได้ไหม
จำนวนสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ละงวด เพิ่มได้ไหมฮะอาจารย์
ถ้าถามว่าตอนนี้เรากำลังพิจารณาดูข้อมูลอย่างรอบคอบอยู่ ถามว่ากำลังพิจารณาดูข้อมูลอย่างรอบคอบอยู่ไหมดู ครับ
แต่คำถามว่าตอนนี้เพิ่มหรือยังคำตอบคือยังนะครับ ผมอยากจะทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า
นั่นหมายถึงว่าเมื่อคนซื้ออยากซื้อในราคา แปดสิบ นะครับ แต่ว่าบางทีเราจะเห็นว่าคนขายบางคนบอกขายไม่ได้เพราะรับมาแพง
สังเกตนะมันมีคนได้คนเสีย ขณะเดียวกันเมื่อเราจะพิมพ์สลากเยอะนะครับ คนขายต้องการเอาสลากไปขาย
แล้วคนขายก็บอกว่าอยากได้สลากต่องวดเนี่ยปัจจุบันเราพิมพ์ร้อยล้านใบนะครับคนขายบอกว่าอยากได้ร้อยยี่สิบล้านใบหรือร้อยห้าสิบล้านใบ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเราเห็นมันสลากเนี่ยมันพอดีแผง มันไม่ได้ขาด นะครับ
ดังนั้น เนี่ยเราก็ พิจารณาว่าถ้าเราพิมพ์สลาก ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านใบไก่กับไข่ครับ
แล้วมันเกิดเหลือติดมือคนขายเนี่ยคนขายขาดทุนอีกเนี่ยมันจะเป็นปัญหา
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็บอกกติกาง่ายว่า
คนขายเนี่ยต้องรู้นะคนขายที่สมัครมาล้านคนเนี่ย
เราจัดให้สลากได้แค่สองแสนคนนะ
ความต้องการขายมีเยอะแต่ความต้องการซื้อมันมีพอดี
เพราะฉะนั้นผมตอบคุณภาคภูมิสั้นง่ายคือ

ตอนนี้ถ้าเป็นในส่วนของผู้ค้ารายย่อยเนี่ยฮะอาจารย์เขาได้
เขาได้โคต้าอยู่เขาเขามีคนที่ที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้กับ

คือบางทีสลากมันต้องแยกแยกหลายประเด็นนะครับ
หนึ่งคนรับสลากไปขายเองโดยตรงก็กลุ่มหนึ่ง
คนรับสลากไปขายช่วงทันทีก็อีกกลุ่มหนึ่ง
คนที่ไม่มีสลากไปรับจากสลากขายส่งก็อีกกลุ่มหนึ่ง
คนที่อยู่ในสลากดิจิทัลได้ทุกงวดเป็นเวลา สิบสอง สิบสอง เดือน
ก็คือ ยี่สิบสี่ งวดนะครับ อันนี้ได้ประจำ
อันนี้ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สิบสองจุดแปด นะฮะล้านใบ
ก็จะมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมเอาห้าหารประมาณสองหมื่นคน
เอาง่ายแบบนี้นะครับประมาณประมาณเกือบสองหมื่นกว่าคนนะครับ
ตรงนี้จะเป็นคนที่ได้มีรายชื่อและได้สลากไปเป็นประจำ
กับคนที่จะต้องเข้าไปกดในตลาดซื้อจองเนี่ยจะมีนะครับ
ก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับก็จะได้สลากประมาณหมื่นอ่าโทษทีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคนเนี่ย
ที่ที่มีทะเบียนรายชื่ออยู่แต่จะได้สลากไปหนึ่งแสนสองหมื่นคนครับ
ประมาณห้าหมื่นคนครับ แล้วก็มีทั้งผู้ที่เป็นถาวร
เนี่ยมีอยู่แสนเจ็ดแต่ว่าจะได้สลากแค่แสนสอง ใช่ประมาณนั้นครับ
เขาบอกว่า เพิ่มจำนวนของดิจิทัลทางฝั่งนู้น ก็ไปเพิ่มสลากฝั่งนู้น
ไม่ต้องมาเอาโคต้าตรงฝั่งตรงตรงที่เขาเคยได้กันอยู่ไม่ได้เหรอฮะอาจารย์
ในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้เนอะเพราะเรายังใช้กรอบเดิมคือ
คนซื้อเนี่ยยังซื้อหนึ่งร้อยล้านใบเราถึงบอกว่าตอนนี้เรากำลังพิจารณา
ความรอบคอบนะครับ คือคุณภาคภูมิก็จะเห็นนะครับว่า ครับ
สมมติสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราเพิ่มสลากเข้าไปเนี่ยคุณภาคภูมิก็จะมาสัมภาษณ์
ทำไมพิมพ์เยอะเหลือเกินใช่ไหมจะขายกันไปเยอะอะไรขนาดไหนเขาก็จะต้องมีคำถาม
เป็นปัญหาใหม่อย่างนี้สมมุติพอเราเราทำแบบนู้นแบบนี้แบบนี้ปั๊บ
คุณภาคภูมิก็อาจจะมีคนที่เป็นประชาชนมานั่งสัมภาษณ์ว่า
ทำไมถึงไม่เข้าระบบดิจิทัลทำไมถึงเราอยากได้สลากราคาแปดสิบบาท
นะครับมันมีผู้ได้ผู้เสียเราเห็นใจคนขายนะ
เราจึงกำหนดเพดานสลากดิจิทัลไว้แค่ ยี่สิบ ล้านใบ ไม่เพิ่มมากไปกว่านี้
ถ้าระบบการขายข้างนอกเนี่ยเป็นการขายด้วยตัวเอง
แล้วก็เป็นการขายที่ไม่ขายช่วงและขายในราคา แปดสิบ บาท
ใครที่ขายช่วงเราตัดโควต้าทิ้ง และ ต่อไปจะเป็นคนขายจริงนะครับครับ
เอาเป็นว่าผมบอกก่อนว่าเรากำลังพิจารณาอยู่ว่าเราควรจะเติมไหมนะครับ
แล้วก็ยังเห็นใจคนขายอยู่นะครับ แต่บอกอีกนิดนึงนะ
พบว่านะครับว่าเราให้อำนวยความสะดวกกับคนที่ไปจองนะครับ
จะได้ไม่ต้องไปอดหลับอดตาหลับขับตานอน ตอนเนี้ยสถิติที่ได้เนี่ย
มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ หน้าตู้เนี่ยจองผ่านแอป
หน้าตู้เนี่ยได้แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย
คนขายเนี่ยสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนะครับเป๋าตังท่านก็เข้าไปแล้วก็ไป
จองได้ครับ ครับก็ในส่วนของเป๋าตังอย่างอย่างงวดเนี้ย
เป๋าตังเนี่ยได้ไปสิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นใบ อาจารย์ ที่ฟังจากอาจารย์ก็คือว่า
งวดหน้ายังไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ก็ตามหลัก อาจจะเพิ่มคือ
คุณภาคภูมิต้องบอกแบบนี้นะครับผมเนี่ยในฐานะกรรมการเนี่ย
ตอนนี้เวลาเดินไปไหนเนี่ยประชาชนเนี่ยชื่นชมบอกว่าโอ้โหขายแปดสิบบาทได้จริง
ตอนนี้เราถูกกลับมาโดยที่คนขายบอกว่าทำไมสลากถึงไม่เพียงพอต่อเขา
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้เรายืนยันที่ดูแล
คนซื้อ ยี่สิบ ล้านคนให้ซื้อสลากได้ราคา แปดสิบ
แล้วเขาจะสามารถขายให้เห็นได้จริงว่าแปดสิบบาทใช่ไหม

ใช่ครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะ ปีนี้เรากำหนดเพดานไว้ที่ ยี่สิบ
เราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ไปรบกวนมุมของคนขายที่เป็นใบมากนัก
แต่เรากำลังจะเริ่มต้นที่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เลขสามตัว
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวคานตลาด
และขายตามราคาตามกฎหมายกำหนด
ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกของประชาชนเพิ่มเติมนะครับ
สลากไปก็หวังว่าจะลงราคาตามกฎหมาย

ยังมีอาชีพทำมาหากินจากการขายสลากไปครับ
ครับ วันนี้ถือว่าชัดเจนนะฮะ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับสำหรับข้อมูลครับคุณภาคภูมิครับ

ผมก็ถามแทนให้แล้วพี่เขาฝากมาหลายคำถาม
ก็คือ สำนักงานสลากเขาก็พิจารณาอยู่นั่นแหละ
แต่ยังไม่ได้ มีมติมติหรือว่ามีข้อสรุปออกมา
จะเพิ่ม ยึดการขายที่ใบแปดสิบบาทเนี่ยเป็นหลัก
ในเมื่อฝั่งดิจิทัลเขาขายได้ใบละแปดสิบ

จะไปเดินขายตั้งแผงขายตั้งโต๊ะขายก็แล้วแต่เนี่ย
ทำยังไงให้เขาเห็นได้ว่าขายกันแปดสิบจริง

การที่จะมาเป็นผู้ค้าสลากปีหกห้าได้เนี่ย

ต้องไม่มีอะไรนั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีอาชีพค้าสลากอย่างเดียวจริง

แล้วทีนี้พอรับเข้ามาแสนเจ็ดหมื่นลายเนี่ย

แล้วเขาจะไปเอาอะไรมาประกอบอาชีพของเขา
ถ้าเขาไม่วนหลูบไปซื้อที่ตลาดค้าส่งข้างสนามบินน้ำ
ซึ่งราคามันก็เกินแปดสิบอยู่แล้ว
ข้างสนามบินน้ำนั่นอยู่แถวกองสลากเลยนะ

ว่าคุณพิมพ์สลากมาให้เพียงพอกับคนที่เขาจะขาย
มันก็อยู่ตรงหน้าแล้วค่ะเขาไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนมาแล้ว

ใช่ไงก็ยังงงอยู่ปัญหาง่ายทำไมท่านคิดไม่ได้
ก็เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกโอ้โหจะมอมเมาไปถึงไหน
ถึงได้บอกไงคะว่าถ้าคิดว่าจะมอมเบาดิจิตอล
สมควรไม่ต้องมีซื้อง่ายกว่าอีก
ที่เขาแบ่งปันไปตรงนู้นไง
คือมองในมุมมองในมุมก่อนนะว่าถ้าเขามองว่าเรื่องม.

มอมเมานี่คือต้องซื้อง่ายขายคล่อง
ใครก็ซื้อได้อยู่มุมไหนก็ซื้อได้อยู่ห้องนอนก็ซื้อได้เรียนหนังสือก็ซื้อได้
เวลาจะหมดเอาเป็นว่าณขณะนี้มันยังเป็นอย่างเงี้ยพี่ฮัท แล้วมัน ใช่
มันจะไปยังไงต่ออะ ตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาจริงใจที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนตัวเล็กที่ทำงาน
หาเงินส่งภาษีที่ว่ารายได้เข้ารัฐอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ย
เขาจะดูแลพวกเรายังไง เขาบอกว่าเขาดูแลคนซื้อยี่สิบล้าน อืม
อันนี้ดีใจดีใจด้วยค่ะ แต่คนซื้อยี่สิบล้านอะเขาจะเลือกเลขเฉพาะ ครับ
เขาชอบเขาถูกใจแต่ไอ้พวกเราที่นำเงินส่งให้เขาเนี่ย
ซื้อตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ยันเก้าเก้าไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ เหลือมันทุกงวด
แล้วก็บอกอย่างที่บอกไงคะก็บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะ
กลัวจังเลยกลัวพวกเราหวยคาเหลือคาแผงไม่พอดี
ไก่บวกไข่อะไรของเขาก็ไม่รู้ทฤษฎีอะไรก็ไม่รู้อะ ไก่กับ
ก็ถึงบอกไงว่าไม่ต้องห่วงค่ะเงินเงินของเราพวกเรา
เรารู้เราจะรู้กำลังว่าเราจะขายได้แค่ไหนครับเราจะมี
กำไรเราจะยังชีพเราได้เราจะเลี้ยงครอบครัวเราได้ เราไม่
เอาเงินรัฐบาลมาขาย เราขายเงินของเราเอง เห็นความเดือด
ร้อนของผู้ค้ารายย่อยจริงๆอะ คุณพึ่งดรเกณิกาเดี๋ยวผมขอ
คุยคุณพึ่งหน่อย คือฟังแล้วเนี่ยได้ข้อสรุปอย่างเงี้ยเราเข้ามาช่วย

ยังไม่เพิ่มอะตอนนี้ คุณเพิ่งจะเอายังไงต่อมองแล้วเป็นยังไงมัน
จะเกิดยังไงต่อ ค่ะคืออย่างนี้นะคะคือถ้าเกิดว่ารัฐบาลอยากแก้ปัญหาหวยแพงได้จริงนะคะ ครับ
ทำได้ไหมก็คือเอาแบบทั้งร้อยล้านใบเนี่ยเข้าระบบดิจิทัลให้หมดเลย
จะได้ไม่ต้องมีใครมาส่งเก้าสิบกว่าบาท

ไม่ใช่มาเคลมผลงานแค่แบบไม่กี่ล้านใบ
แล้วก็มาเคลมผลงานว่าประชาชนแฮปปี้ที่ซื้อ แปดสิบ บาท

แล้วเรานะคะไม่ได้คัดค้านดิจิทัลนะคะ

แต่ทุกวันนี้คือยิ่งเอาเข้าดิจิทัลเท่าไหร่หวย

เขาบอกว่าเขาจะให้โอกาสพวกเราแล้วแต่การสื่อสารการประชาสัมพันธ์

แบบนี้เราไม่รู้ วันนี้ขอบคุณมาก

เหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคงต้อง ยี่สิบวิคุณพึ่ง
อยากให้กอง สลากจริงใจ แค่นั้น นะคะ มีอะไรสุดท้ายละ ยี่สิบวิ
ก็ประชาชนนะคะก็อยากให้เข้าใจนะคะทั้งผู้ค้าเองหรือว่าผู้ค้าสลากดิจิทัลนะคะ
วันนี้ตีกันเองนะคะหรือแม้แต่ผู้ค้าด้วยกันเนี่ยตีกันเอง
แต่ว่าคุณต้องมองให้ออกว่ามันผิดที่โครงสร้างผิดที่กองสลากนะคะ
ที่ออกแบบมาอย่างนี้ให้ประชาชนเขาตีกันเองช่วยมองใหม่นะคะว่าใครคือ
แต่เหตุผลจากทางสำนักงานสลากเราก็ฟังไปแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมได้ฟังสองฝั่งแล้วนะครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่มาพูดคุยกันนะฮะขอบพระคุณครับ
ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่องสาม